ไปดูนาทีระทึกนะครับที่จังหวัดร้อยเอ็ด
อดีตพนักงานบริษัทตกงานด้วยมีปัญหาครอบครัวด้วยไปขโมยวัวชาวบ้านเขา
ถ้าใครไม่เคยเข้าไปในป่ากก มันไม่ใช่แค่รกอย่างเดียวผมจะบอกว่ามันบาปด้วยครับคุณผู้ชมแสบไปหมดละนี่คือเขาไปจับผู้ต้องหาขโมยวัวนะครับหนีเจ้าหน้าที่ไปซ่อนตัวในป่ากกเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมก็เอาเรือท้องแบนออกนะครับเพราะตรงนั้นน้ำท่วมปิดล้อมจับกุมนะครับที่ป่ากกแบบนี้แหละก็จับได้ใน
ทุลักษณ์ทุเลช่วงเช้าของ๑๙กรกฎาคมครับตำรวจสวทพเมือง๑๐๑รับแจ้งบอกโอ๊ยคนขโมยวัวนึงขโมยไปตัวนึงผู้เศร้าหายผูกไว้นะครับที่บ้านเหล่าใหญ่ตะบนโดงลานอำเภอเมืองตำรวจก็ลงพื้นที่ไปร่วมร่วมพยานหลักฐานนี่จูงไปแบบนี้เลยจูงดื้อเลยนะครับ๔โมงเย็นตำรวจรับแจ้งบอกว่า
เหมือนไม่ใช่คนเลี้ยงวัวนะจูงจูงไปจูงไปบนถนนบายพาสเลี่ยงเมืองบ้านสันติสุขมุ่งหน้าบ้านโดนเมืองลักษณะวัวมันก็ดูตกใจนะครับ
วิ่งไปกระโดดไปวิ่งไปกระโดดไกลไม่ไม่ใช่เจ้าของมันว่างั้นเถอะ
ชุดสืบสวนสุรศรีสพเมืองร้อยเอ็ดครับนำกำลังเข้าตรวจสอบนะครับ
ระหว่างที่ผู้ชายคนนี้วิ่งหนีวิ่งหนีป๊าบเข้าป่ากก
ก็ประสานกู้ภัยอโศกร้อยเอ็ดเอาเรือท้องแบนออกไปค้นหาตัวในป่ากก
น้ำมันท่วมน้ำมันท่วมสูงกว่าเมตรหนึ่งอะนะครับ
การค้นหาเป็นไปอย่างทุลักทุเลป่ากกมันแน่นเหลือเกิน
แล้วคุณผู้ชมอย่างที่เบิร์ตบอกมันบาดตัวฮะนะครับ
นี่แหละครับใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงก็เจอตัว
สอบสวนทราบชื่อคือบุญล้อมอำเคนอายุสามสิบเก้าปี
สารภาพว่าขโมยวัวจริงแหละนะ
ก่อนหน้านี้ก็นะครับเคยขโมยควายแม่ลูกนะครับ
จะเอาไปขายจะเอาเงินมาใช้จ่ายเนื่องจากมีปัญหาครอบครัว
ตกงานด้วยนะครับก็เลยก่อเหตุแบบนี้
ตำรวจแจ้งข้อหารักทรัพย์คุมตัวไปดำเนินคดีครับ ค่ะ